อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนเรียบคลองทวีวัฒนา

เจ้าหน้าที่ห้ามไม่ให้เล่นน้ำก็เล่นกันมาทุกๆปี
แต่ปีนี้ห้ามไม่ให้เล่น
ประมาณ สอง ชั่วโมง คอมเมนต์ถล่มทลายครับ
สุดท้ายเขาก็มีการคุยกันเจรจากันจนเข้าใจ

อาจจะสืบเนื่องมาจากหนึ่งคือเมื่อ สิบเอ็ด เมษายน
มีประกาศราชกิจจาถนน ต่างๆในกรุงเทพ ใช่ค่ะ
ที่อาจจะไม่อนุญาตให้เล่นน้ำด้วย

ช่วงแรกนี้ไปดูบางช่วงบางตอนของคลิป

ที่ทำให้เกิดกระแสโจมตีกันค่อนข้างมากทีเดียวครับ
ผมไม่ได้ พวกพี่ตักน้ำให้พวกผมไหม
ง่ายเลยพี่ถ้าพี่ไม่วางเครื่องสูบน้ำ
พี่ไปเอารถเข็นมาจอดเปิดให้เด็ก

วินมึงเรื่องยังไง

หนึ่งของคลิปเท่านั้นที่พูดคุยกันอยู่ว่าคือฝ่ายหนึ่งเขาก็ไปห้าม
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อยากจะรู้เหตุผลก็เล่นมาทุกปีทำไมถึงต้องห้าม
แล้วก็มันเป็นกฎเกณฑ์กติกาหรือว่ายังไงก็ขอให้ชี้แจงกันมาหน่อย
ไทยรัฐทีวีเนี่ยส่งทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับไปลงพื้นที่ก็พบว่า
มีวัยรุ่นแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขารวมตัวกัน
กว่า หนึ่งร้อย คนบริเวณถนนหน้าโรงเรียนคลองทวีวัฒนา
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นั้นเปิดถนนแล้วก็อนุญาตให้เล่นสงกรานต์เหมือนกับปีก่อนๆ
เพราะว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้านั้นขาดรายได้
รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นเองเขาก็เดือดร้อนไม่ปลอดภัยเมื่อต้องไปเล่นน้ำต่างถิ่น
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเหตุทะเลาวิวาสกันกับเจ้าถิ่นในถิ่นอื่นได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวแทนทั้งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าฝั่งละสิบคน
ไปพูดคุยนะครับสุดท้ายทั้งหมดเข้าใจ
แล้วก็ยอมจะย้ายจุดไปเล่นน้ำบริเวณเลียบคลองทวีวัฒนาฝั่งวัดปุรณาวาสแทน
โดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นก็ถือว่าเคลียร์กันจบ
ในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ